นี่ตัดผมลมโชยก็คือตัดผมข้างทาง

ใช่ค่ะเป็นห้องแถวมิดชิดเปิดพัดลม

เท่านั้น หรือบางทีลมดีก็ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ
อยู่ริมถนนข้างโรงพยาบาลบุรีรำ
ใกล้กับวัดป่าหลังโรงเลื่อยนะคะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เจ้าของคือคุณบุญส่งแมนไทยสงฆ์อายุสี่สิบห้าปีแล้ว
ที่เห็นนี่มีลูกค้าไปรอคิวเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุร้านนี้
ปีแล้วนะคะที่สำคัญราคาถูกที่บอกว่าถูกหัวเท่าไหร่
หัวละห้าสิบบาทนะคะเด็ก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น
ที่สำคัญมีโกนหนวดด้วยแคะหูด้วย
หูให้กับลูกค้าบริการกันเต็มที่
แต่ละวันมีลูกค้าไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ
สำหรับลมโชยบาร์เบอร์แห่งนี้นอกจากจะเน้นความเป็นธรรมชาติแล้ว
นุรักษ์เก้าอี้ไม้เก่าสำหรับนั่งตัดในอดีตด้วย
ลูกค้าก็ได้สัมผัสบรรยากาศของร้านในอดีตไปในตัวด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ร้านนี้เป็นของคุณพ่อ
ตัวเองไปทำอาชีพทำนาหลังจากนั้นคุณพ่อเสียชีวิต
ก็เลยอยากจะหันมาเป็นช่างตัดผมเหมือนคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อรักอาชีพนี้มาก

เก้าอี้ไม้บรรยากาศดีจริงนะคะที่จังหวัด